บรรยากาศเทศกาลตรุษจีนนะครับที่ประเทศจีน
คุณผู้ชมครับการรถไฟของจีนต้องมีการเพิ่มเที่ยวพิเศษ

รองรับประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
ไม่ให้ตกค้างช่วงของตรุษจีนปีนี้ครับ

ที่บริเวณสถานีรถไฟกวางโจมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน

ผู้โดยสารจำนวนมากครับกว่า สี่หมื่น คนต้องต่อแถว

หลังจากในช่วงตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
การบริการเดินทางรถไฟหลายเที่ยวบินต้องล่าช้า
จากว่าผู้โดยสารจำนวนมากประกอบกับอากาศค่อนข้างจะย่ำแย่
มีทั้งหิมะตกหนักนะครับทางพื้นที่ภาคตะวันออก

ทำให้รางรถไฟแล้วก็ถนนหลายสาย
ไม่สามารถใช้การได้เป็นการชั่วคราวครับ

เปิดเผยว่าได้มีการออกมาตรการเร่งด่วน
ด้วยการเสริมรถไฟขบวนพิเศษเพิ่มเติม ห้าสิบห้า ขบวน

มีผู้โดยสารออกเดินทางไปแล้วนั้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน
และณตอนนี้จำนวนผู้โดยสารตกค้างอยู่ตามสถานีรถไฟเริ่มลดลงแล้ว
ยังคงเหลืออีกประมาณหนึ่งหมื่นคนครับ
ซึ่งภายในวันนี้จะมีการเพิ่มรถไฟขบวนพิเศษอีกสิบขบวน
คาดว่าจะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นคลี่คลายลงไปได้ครับ